บอกแฟนให้ลดน้ำหนักยังไงดี
อุ้ยทำไมทุ่งนี้ดูบอกว่าดูใหญ่เหมือนช้างน้ำเลยอะ

และมาอร่อยกันต่อกับเมนูมันบดชีสสุดยืด กาว

ปิดท้าย ความ ฟินกับ หนุ่มเสียงนุ่มคนนี้กันได้ ไหม

เดี๋ยวฉันขอลายเซ็นหน่อยผู้ชายอย่างนี้หายาก